คุณฟังเพราะมันอาจจะดีกับคุณ

ดี ไปปลูกต้นไม้หารายได้
แล้วจะให้ออกจากนี่ไปปลูกต้นไม้
ไปดูหนุ่มคนนี้เป็น ไอเดีย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเอาไปดู ไปดูไปดู
คุณดู ค่ะที่ เขาปลูก เนี่ยเป็นไม้ที่มันมีราคานะ เอ้ย กิเลสเต็มเลยเลย ตอนนี้
ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไม้ตามกระแส
พวกบอลด่างกล้วยด่างเนี่ยมันเคยมีช่วงฮิต

แต่บอกเลยว่า นุ่มคนนี้ เขาก็ยังสามารถขายได้รายได้ดีนะคะបាត់ នេះលីងលីង។
พามาที่สวนบอนด่างข้างบ้านของนายชาวลิตคงเมืองอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ดูต้นไม้เขาสิต้นใหญ่แล้วสวยงามมากเลยนะ
อยู่ที่เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ หก ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
พานักข่าวเราไปชมพันไม้ต่างที่ปลูกเอาไว้กว่าสามร้อยชนิด
มีทั้งบอลนาไทยบอลกระดาษด่างหูช้างด่างเหลือง
บอนดำด่างชมพูหรือเซเรนกล้วยแดงอินโดก็มี
และอื่นอีกสารพัดไม่สามารถสาธยายได้หมดภายในช่วงเวลานี้
จะบอกว่าทั้งหมดนั้นคุณชวลิตนั้นได้มาจากการตระเวนหาซื้อมาจากแทบทุกจังหวัดของประเทศไทย
แล้วก็นำมาเพาะขยายพันธุ์ขายสร้างรายได้
แล้วดูมันสวยมากเลยเนาะค่ะ
คือคนที่เขาชอบเห็นแบบนี้เนี่ยนะ

ใช่ค่ะคือเขายอมเลยนะยอมลาออกจากการเป็นพนักงานประจำ
ดิฉันก็เลยคิดว่าเนี่ยมันสตอรี่เหมือนคุณเลยไง
เป็นพนักงานประจำมาก่อน
และพอเห็นโอกาสดีแบบนี้เนี่ย
คุณต้องเขียนใบลาออกไปทำแบบเขาบ้างละ
มันจะเป็นโอกาสหนึ่งในการสร้าง ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวนะ มันจะมาการ

คือฟังอันนี้ยังรู้สึกดีกว่าฟังคุณนะ
เอาจริง ดิฉันกำลังบอกช่องทางสร้างอาชีพ จะให้ผมลาออก
ถ้าอย่างนั้นคุณฟังเป็นไอเดียเผื่อคุณจะไปแนะนำใครก็แล้ว

เดี๋ยวฉันจะบอกเขาขายได้เนี่ยเดือนเดือนนึงนะ
กรุบกริบสองสามหมื่นบาท
เป็นรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าดิฉันว่ามันก็ไม่น้อย

ต่อเดือนใช่สองหมื่นถึงสามหมื่นบาทต่อเดือนนะคะ

สามหมื่นบาทนี่คุณสร้างรายได้เหรอ

พวกคุณคะไปปลูกต้นไม้ขายไหมคะ ไป

มีเยอะคุณชนะเขามีเยอะกว่านี้ เอาฟังวิทยุอีกแล้ว
ฟังวิทยุอีกแล้ว ทรานซิสเตอร์จะบำบัดใจ เอกอัครราชทูต
ฟังกันทั้งวันอะวันนี้เอางี้

อยากจะหาซื้อไม้ด่างไม้แปลกไม้สวยงามแบบนี้
หรืออยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การซื้อพันไม้เนี่ย
สวนบอนกระดาษด่างตรัง
หรือสวนบอนด่างข้างบ้านตรัง
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เลยละกันเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง

ถูกอกถูกใจแหละ เรื่องของการสร้าง